เพื่อที่จะฝังทองปิดลูกนิมิตร

ตอนที่ขุดลงไปเขาเจอน้ำมันผุดขึ้นมาจากรูจากหลุมที่เขาขุดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำเอาชาวบ้านเขาฮือฮามาก
เพราะเขาเชื่อว่าน้ำที่ผุดขึ้นมานั้นจะต้องเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แน่นอน คุณผู้ชมดูนะ
ไปที่วัดทุ่งมหาศาล

เห็นไหมมาล้อมวงกันนะคะอยู่ที่หลุมตรงนี้

ศรีมาปิดทองฝังลูกนิมิตรชาวบ้านก็มานั่งห้อมล้อมกันแบบนี้
เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันเกิดเหตุการณ์เหลือเชื่อขึ้น
นี่คุณอยู่ดีเนี่ยภายในหลุมที่ขุดไว้เตรียมฝังลูกนิมิตร
ก็มีน้ำผุดขึ้นมาทั้งที่เฮ้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยนะ

ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่านี่แหละคือน้ำศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
เขาก็พากันนะเอาผลไม้ดอกไม้ถูกเทียนมากราบไหว้ที่บ่อตรงนี้
เพราะคิดว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไงจะได้เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง
แล้วก็ตักน้ำมาแบบนี้คุณ

เพื่อที่จะมาแบบรูปพรมตามร่างกายหวังว่าจะให้เกิดโชคดีกับตัวเอง
ต้องใจเย็นกันนิดนึงคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้นะ
อย่าเพิ่งดื่มกินนะคะ

ผมจะบอกให้ว่าเนี่ยป้าคนนี้เขาดื่มกินไปแล้ว
อันนี้ต้องฝากเตือนนิดนึงนะคะว่าน้ำที่มันผุดขึ้นมาที่เรายังไม่ตรวจสอบเนี่ย
อย่าเพิ่งไปดื่มกินแล้วอย่าเพิ่งเอามาประพรมร่างกาย
อย่าเพิ่งมาล้อมวงกันแบบนี้
เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการตรวจสอบเลยว่าน้ำที่มันผุดมาจากตรงนั้นน่ะ
มันเป็นน้ำอะไรกันแน่คุณ

ใช่มันอาจจะเป็นน้ำที่ผสมปูน

เพราะมันขุ่นแบบนี้มันสีเหมือนน้ำผสมปูนอะ
คือคุณลุงนัทสันนันทวัฒน์นะคะคณะกรรมการวัดเนี่ยท่านเล่าให้ฟังบอกว่า
อุโบสถหลังนี้เนี่ยสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็

ก็คือในหลุมแบบนี้ที่บอกค่ะมันมีน้ำผุดขึ้นมาใช่ไหม
ชาวบ้านเขาก็นำเครื่องสูบน้ำมาสูบออก
พอสูบออกแห้งปั๊บวันถัดมาเอ้าน้ำซึมกลับมาอีก
มันเป็นแบบนี้นะคะเขาก็เลยเชื่อกัน
คือเขาบอกว่าขุดมาเนี่ยหลุมที่แปดแล้วนะที่เจอ
หลุมที่สี่ก็มีน้ำซึมออกมาเหมือนกันแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่
แต่หลุมที่แปดเนี่ยเยอะมากแล้วก็สำรวจไปอีกหกหลุมที่เหลือที่ขุดไว้นะคะ
ยังไม่พบนะยังไม่พบน้ำผุดเหมือนกับสองหลุมนี้
โดยเฉพาะหลุมที่แปดเยอะมากเลย
ชาวบ้านเขาก็เชื่ออีกแหละว่ามันเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์
แต่คุณผู้ชมอยากจะฝากเตือนเอาไว้เลย
เรื่องของการที่เราไปเจอบ่อน้ำน้ำผุดต่างอะ เนี่ยเจอน้ำแบบนี้
โอ้โหบางบ่อ บางบ่อนี่สภาพดูไม่ได้เลยอะ ขี้โครนนะคุณ
แม้ว่าคุณจะเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ถ้าคุณจะไปกราบไหว้อันนี้เราไม่ว่ากัน
แต่แนะนำว่าถ้ากราบไหว้แล้วเนี่ยอย่านำน้ำมาดื่มกิน
เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าบ่อน้ำตรงนี้
มันเป็นน้ำซึมมาจากอะไร
มันอาจจะซึมมาจากท่อปลาปลาที่คุณขุดลงไปเจอหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นน้ำจากอะไรอะ

ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้พูดจริงมีมาแล้วเจอมาแล้วเหมือนกัน
หรือว่ามันเป็นน้ำอะไรแล้วมันผสมกับปูนกับดินที่เราขุดลงไป

ต่อให้มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่สะอาดตอนนี้
ฝากไปยังทางภาครัฐด้วยนะครับ
ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยทางอย่างเช่นสาธารณสุข

พิสูจน์หาความจริงว่าน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำที่สามารถดื่มได้จริงหรือเปล่า

ดูไม่สะอาดยังไงเราต้องคำนึงเรื่องของ
สุขภาพร่างกายของเราเป็น สำคัญมากกว่า ใช่
ถ้าเจ็บป่วยมาแล้วไม่คุ้มเลยนะคุณผู้ชม